รถบรรทุกเสียหลักแหกโค้งมาแล้วก็พุ่งเข้าชนในบ้าน

โดยภรรยาของเจ้าของบ้านได้รับบาดเจ็บขาหัก
แล้วก็หลานอีกสองคนที่อยู่ในบ้านก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย

นี่คือหลังจากที่รถพุ่งเข้าชนแล้ว
โดยนายประกอบพิมพ์ค้ออายุ หกสิบหก ปีเจ้าของบ้านเลขที่
ก็ไปตรวจสอบความเสียหายที่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ
หลังจากที่รถบรรทุกหกล้อเสียหลักชนกำแพง
ทะลุมาถึงตัวบ้านแล้วก็ทะลุไปที่ห้องนอน

ตอนที่เกิดอุบัติเหตุนางราตรีพิมพิเคาะอายุ หกสิบเอ็ด ปี
ภรรยาของนายประกอบได้รับบาดเจ็บขาซ้ายหักแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีรอยฟกช้ำดำเขียวตามร่างกายหลายจุดเลยนะคะ
ส่วนหลานอีกสองคนที่อยู่ในบ้านก็คือหลานชายวัยสิบเอ็ดปีกับหลานสาว
ยังเล็กอยู่เลยคุณหนึ่งขวบสองเดือนเองก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ส่วนคนขับรถบรรทุกเนี่ยอาศัยความชุนละมุนแล้วก็หลบหนีไปได้
เจ้าของบ้านก็บอกนะคะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นตอนกลางดึกค่ะ
ประมาณตีสามที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยคนในบ้านกำลังนอนหลับกันอยู่
อยู่ในห้องนอนกับภรรยาแล้วก็หลานอีกสองคน
จู่ได้ยินเสียงแบบดังมากเลยมาจากหน้าบ้านทะลุมาจนถึงห้องนอน
จากนั้นเนี่ยผนังของห้องก็พังลงมาทับขาภรรยา
ส่วนเจ้าของบ้านแล้วก็หลานเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ อืมตอนนั้นกำลังเห็นหยัง
ตอนนั้นผมกับลูกเมียหลานผมกับเมียกับผมก็นอนอยู่ผมออกไปเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำกลับมาผมก็ยังนอนบ่หลับครับ นอนยังบ่หลับ หมูเมือพอมามันก็ดังปุ้งมาทีเดียวเลยพังลงไปเลยครับ ของกับอันพวกป้าพวกยังแหละครับพวกอีพวกยังก็ไปทับหลานผมกับเมียผมเนี่ยผมก็ค้นคว้าดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาเนี่ยผมว่าหลานผมตายผมก็ หลังจากตรวจสอบก็ปรากฏว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ติดถนนแล้วตรงนั้นเนี่ยเป็นทางโค้งค่ะ
แต่ว่าโชคดีนะคะพอหลังจากเกิดเหตุนี้คนในบ้านรอดชีวิตมาได้
ล่าสุดตอนนี้ตำรวจสภเมืองนครพนมรู้ตัวคนขับรถบรรทุกแล้วนะคะ
อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดี
ว่าคนขับน่าจะขับรถมาด้วยความเร็วแล้วอาจจะมีอาการหลับใน
แหกโค้งแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะ